อันนี้บริเวณที่อ่าตอนนี้น้ำตกชั้นหนึ่งนะครับ
ก็จะพบเห็นว่า มีช้างอายุประมาณสัก ห้าขวบนะครับ
หนึ่งตัวนะครับเป็นลูกช้างวัยประมาณสักห้าขวบ

หรืออาจจะพักเอาแรงอยู่นะครับ อันนี้ก็ ทาง อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
กำลังส่งทีมเจ้าหน้าที่มาเพื่อช่วยเหลือหรือผลักดันขึ้น แต่ดูแล้วสุ่มเสี่ยงต่อการที่เขาจะต้องตกลงไปในน้ำตกนะครับ
อาจจะมีการสูญเสียได้ ขณะเดียวกันที่น้ำตกชั้นสองนะครับ
น้ำตกชั้นสองตอนนี้ ก็พบเห็นช้างที่พลัดตกครับ
เป็นลูกช้างพลัดตกลงไปน้ำตกเหวนรก ชั้นสองอีกสี่ตัวนะครับ
รวมแล้วตอนนี้เรา อ่า เสียช้างไปทั้งหมดห้าตัวนะครับ
ของเขาใหญ่นะครับและอีกสองตัวนี้สุ่มเสี่ยงมากเลยครับ
ในการที่เกิดอันตรายครับผม อันนี้ก็ ทางผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานนะครับ
สามแล้วก็ยานวุฒินะครับคุณยานวุฒิ
นะครับเนี่ยครับเจ้าหน้าที่เราก็ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ก็จะมีนะครับหัวหน้าวิรัตจุลีแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่บริเวณจุดนี้นะครับ

แล้วก็ประเด็นก็คือเราจะเข้าใกล้เขาไม่ได้
มันก็จะเป็นการสูญเสียช้างได้เลยนะครับ

คือเป็นเรื่องยากนะครับที่ที่ดูแล้วเขาจะต้องเขาจะต้องพักผ่อนให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ
แล้วก็ดันตัวเองขึ้นไปให้พ้นแนวขอบป่าซึ่งด้านนู้นจะเป็นขอบป่าสูงชันหน้าผาทั้งนั้นเลยนะครับที่เห็นอยู่นะครับ
เราจะเห็นดูได้ ดูเหมือนเป็นพุ่มไม้นะครับ แต่ความชันของต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูอ่า ช้างอีกสี่ตัวนะครับ ที่ ที่เขาอ่าเสียชีวิตอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้นะตรงนั้นบริเวณที่มีกิ่งไม้นะจะเห็นตัวช้างนอนอยู่นะครับ
คือเจ้าหน้าที่ได้พยายามจะเข้าช่วยเหลือ เดี๋ยวต้องดูว่าชุดกู้ภัยของเขาใหญ่จะทำอะไรได้ขนาดไหนนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตรงน้ำตกชั้นที่หนึ่งที่เราจะเห็นน้ำตกสูงๆนะครับ น้ำก็ค่อนข้างแรงนะครับ
ถ้าหากเจ้าหน้าที่ก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยเหลือด้วยครับ เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับสำหรับช้างสองตัวที่เราจะไม่ให้เขาเสียชีวิตต่อไปนะครับ